คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
ก็จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมเทปการให้สัมภาษณ์ของ
นายพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
สำหรับมุมมองเรื่องการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจ
ที่ต้องบอกว่าแตกต่างจากรัฐบาลคอสชณตอนนี้

ถึงแม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าการเลือกตั้ง
จะเกิดขึ้นภายในปีหกหนึ่งหรือไม่
แต่ว่าก้านเมืองร้อนขึ้นทุกวันครับ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นมามากขึ้นทุกวัน
ดูเหมือนว่าความเกรงใจต่อคอสชจะมีน้อยลง
นอกจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้านการเมืองเรื่อง

เรื่องเศรษฐกิจ ก็มีคนเย็บยกขึ้นมาว่า
รัฐบาลนี้ได้ประสบความสำเร็จ
ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือไม่

แต่มีคนบอกว่าไม่ใช่ของจริง

คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
การทำงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลชัดเจนที่สุด

เคยถูกเรียกเข้าไปปรับทัศนคติร่วมสิบครั้ง

เป็นคนเดียวกับที่เมื่อเช้าวันศุกร์
หน้าการเมืองของไทยของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พูดถึงคนคนนี้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือก
ในการที่พักเพื่อไทยจะส่งลงสมัครผู้ว่ากอทม.

และคนคนนี้ก็มาเป็นแขกเชิญของขีดเส้นใต้

เรื่องผู้ว่ากอทมเป็นยังไงเป็น
ผมว่าอันนี้ยังไม่ได้มีความคิดอะไรนะครับ
เรียนตรงๆว่า เป็นความกรุณาของสื่อมากกว่านะครับ อ่า
ที่เขาเอามายิงว่าเออถ้าผมน่าจะลงอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วก็มาไทยโพสต์ก็ลง

วันนี้วันนี้ไทยรัฐก็กรุณาลงนะครับ
ก็ดีนะครับ แต่จริงๆเองก็ยัง

แล้วผมเองก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพียง
แต่ว่า เห็นสื่อยิงออกมาก็ดีนะครับ
ก็เห็นเห็นเรามีโอกาส มีศักยภาพ อืม

ศักยภาพของคุณพิชัยนริปตภัณฑ์เนี่ย
อาจจะเป็นแกนนำต้นในพักด้วยซ้ำไปนะ

ก็เขาต้องให้สื่อพิจารณาให้คนอื่นดูนะครับ
เราดูเองไม่ได้ เรา จะมาเคลมเองมันก็ดูกระไรอยู่นะครับ อ่า
ฮะ ครับก็เราก็ทำทุกอย่างที่ที่ควรจะเป็นนะครับ
เวลาเรา ก็แนะนำอะไรก็แนะนำด้วยด้วยใจนะครับอืม
ด้วยความคิดที่คิดว่าเออเราอยากเห็นประเทศเป็นยังไง

ยกตัวอย่างนะครับว่าก็เป็นคนที่เกิดกรุงเทพมาโดยตลอด

เครดิตของคุณพิชัยน่าจะมาจากการออกมาพูดถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจครับ
และดูเหมือนว่าจะเป็นคนเดียวที่พูดถึงปัญหา
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง
จริงแล้วพูดเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล
หรือปัญหาเศรษฐกิจในสายตาคุณพิชัยมีปัญหาจริงๆ
จริงก็ต้องดูว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกยังไง
อันนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการวิเคราะห์วิจารณ์เศรษฐกิจ
ก็ทำมันทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่ผมทำคนเดียวนะครับใช่ไหมครับ
คือว่าประเทศไหนที่เขาเปิดกว้าง
เขาก็จะเปิดให้คนมาวิจารณ์ใช่ไหมฮะ
ผมเองเนี่ยก็วิเคราะห์วิจารณ์ตามความเป็นจริงนะครับ
ไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปใส่ความ
และสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมันก็เป็นความจริงมาตลอดนะครับ
ประทานโทษไม่ได้ ไม่ได้ จะไปใส่ความใครนะฮะ อ่า อ่าอ่า ฮะ
จริงแล้วถ้าเกิดจำกันได้
ถ้าเกิดเอาทุกอย่างมาย้อนหลังมาดู

ก็เช่นเรื่องการเจริญเติบโตการส่งออก

การการลงทุนต่างประเทศที่หายไป

ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะทุ่มเทแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจมากนะ

การที่จะเอางบกลางออกมาแล้วไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
มอบอำนาจเด็ดขาดให้คุณสมคิด
แล้วก็ดูเหมือนว่าแนวทางแก้ปัญหาจะกึ่ง
นักการเมืองเขาทำกันแค่อย่างนั้นเนี่ยนะ

ถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยผมตั้งแต่ปีแรกเลยผมบอกว่า อืม
คนยากจนคนมีรายได้น้อยเนี่ยเขาลำบากกันมากนะ
อยากให้รัฐบาลช่วยหน่อย
ผมบอกมาสามปีนะฮะแกก็ไม่ได้ทำอะไร
แกก็อ้างว่าแกทำนู่นทำนี่แต่ประชาชนไม่รู้สึก
พอปีสุดท้ายเนี่ยแกก็จะมาทำ อัดนู่นอัดนี่อืม
แจกบัตรคนจนใช่ไหมฮะจะมีงบกลางอีกแสนห้าหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการหาเสียงหรือเปล่า
ผมก็เป็นคำถามนะครับว่าแต่เดิมเนี่ย
คือถ้าเกิดรัฐบาลที่ตั้งใจทำจะช่วยประชาชน

อาจจะเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยรังเกียจคำว่าประชานิยม
ถ้าไป ทำอย่างนั้น เดี๋ยวจะถูกหาว่าเป็นประชา นิยมก็ก็เป็น ไปได้ครับ ครับ

หรือยังไงอันนี้อันนี้ประธานโทษนะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วแล้วมันดูอันนี้พูดกันแฟร์มันจะดีขึ้นไหม

มันไม่ได้ดีขึ้นหรอกครับอย่างนี้ครับต้องเรียนตรงๆว่าปัญหาหลักๆของประเทศ
ก็คือหนึ่งการที่การลงทุนไม่มีมันจะเป็นปัญหาระยะยาว
นะครับถึงเราส่งออกปีนี้เนี่ยส่งออกได้ได้ได้อาจจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โตแต่ว่าจริง ๆ มันโตจริง ๆ
เพราะปี ห้าแปด มันหล่นลงมา ห้าจุดเจ็ด
การส่งออกนี่มันไม่ได้โตมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับต้องเรียนตรงๆ
พอปีนี้ก็ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จริง ๆ มันโตก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าเอง
เฉลี่ยแล้วแต่ละปีที่ว่าโตปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะแล้ว
พอถึงแม้ส่งออกได้ดีเนี่ยการลงทุนก็ไม่เกิด
สิ่งที่คนที่ชาวบ้านนะ
เขาอาจจะไม่ลึกซึ้งอะไรมากแต่ว่าเขาอยากรู้ว่า
สมมุติมีการเลือกตั้ง มันจะภายในปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าก็ตามแต่
แล้วภายหลังการเลือกตั้ง คนเริ่มจะจะทำใจได้แล้วว่า
รัฐบาลที่จะมาเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจอยู่ปัจจุบันนี้แหละที่มาเป็นรัฐบา ล ครับ ครับ
คำถามก็คือว่าภายใต้โครงสร้างของการเลือกตั้ง
แล้วคนเก่ามาบริหารแต่ภายใต้โครงสร้างมาจากการเลือกตั้ง

อันนี้ต้องดูว่าต่างประเทศให้ความมั่นใจขนาดไหนนะครับ
จริง ๆ แล้วเศรษฐกิจเราเนี่ยขึ้นกับต่างประเทศเยอะเลยตรงๆนะ
ไม่ว่าจะเป็นส่งออกไม่ว่าการท่องเที่ยว

ถ้าเกิดว่าต่างประเทศมองเห็นว่าเป็นการเลือกตั้งที่โปร่งใส
มีการเลือกตั้งมาถูกต้อง ไม่ได้สืบทอดอำนาจยกตัวอย่างนะครับฮะ ฮะ
เขาก็อาจจะให้ความมั่นใจและอาจจะลงทุน
สมมุติเลือกตั้งโปร่งใสแต่ว่าพอเข้าไปในสภา
โดยโครงสร้างของกฎหมายที่เป็นอยู่รัฐมนูลที่เป็นอยู่
สว ร่วมกับสส ยกมือ พูดถามตรงๆให้พลเอกประยุทธ์เป็น นายกต่อ ครับ ครับ
แล้วตั้งรัฐบาลต่อ แต่ว่าการเลือกตั้งไม่โกงนะ ครับ
มาไม่โกงนะไอ้อย่างนี้ต่างชาติว่าไง
ผมถามนักลงทุนต่างประเทศเขาก็ยังบอกมีปัญหานะถ้าอย่าเป็นอย่างนั้น
เห็นเขาบอกนะผมเองไม่ได้พูด เองนะ เออเออเออ
เขาก็บอกว่าถ้ามันจะเป็นลักษณะงั้นมันก็เหมือนกับว่าสมมุติว่า
มีรัฐบาลประชาชนเลือกพรรคหนึ่งชนะ สมมติยกยกยกตัวอย่างสมมติเราเลือกพรรคเพื่อไทยมาชนะ เสียง ส่วนใหญ่ฮะ อ่า แล้วไม่ได้

ก็จะมองเหมือนกับมันกลไกรัฐธรรมนูญเอ้ยหมายความว่าประชาธิปไตยมันก็บิดเบี้ยว
ถูกไหมฮะ คนที่ประชาชนเลือกกลับไม่ได้บริหารประเทศอืมอืม
ไปเอาใครมาบริหารก็ไม่รู้โดยใช้กลไกที่มันบิดเบี้ยวเนี่ย

ถึงแม้ว่าอยู่ภายใต้ร่มประชาธิปไตย สมมุติว่า ใช่ใช่ใช่ครับ
สมมุติว่าหลังเลือกตั้งเป็นอย่างที่ผมว่า ครับ

แต่ถ้าสมมุติไม่มีการสืบทอดอำนาจต่อ
พรรคการเมือง ได้คนมาเป็นนายกมาจากพรรคซีกการเมืองนะ ครับ ครับ
การจะเร่งฟื้นเศรษฐกิจให้เติบโต ให้เร็วขึ้น
ให้ชาวบ้านมีรายได้มากขึ้นใช้เวลาเท่าไหร่
จริงๆต้องเรียนตรงๆนะครับว่าสามสี่ปีเนี่ยความเสียหายมันค่อนข้างเยอะ
ใช่ไหมครับหรือว่าอย่างเล่นการลงทุนเอ่ยที่หายไปเนี่ยกว่าจะเขาจะกลับมาลงทุนใหม่
กว่าจะก่อสร้างกว่าจะเริ่มผลิตได้อะไรได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
คงใช้เวลาเป็นปีๆครับ ไม่ไม่ไม่ได้ง่ายอย่าง เป็นปีๆ ไม่ได้ง่าย
คนที่มีร้านอาหารอยู่ตอนนี้ต้องปิดตัวไป
ฉะนั้นถึงแม้รัฐบาลจะมาจากการเลือกตั้งก็ไม่ใช่ฟื้นเร็ว
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ฟื้นเร็ว แต่ว่าก็คงมีวิธีการเออแต่อย่างน้อยยังฟื้น
ซึมไปเรื่อยๆ มันโตต่ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะคืออย่างนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ
ภายใน เจ็ด ปีเนี่ยไทยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไทยเนี่ยจะหล่นจากอันดับ สอง ไปเป็นอันดับ ห้า ของอาเซียน ฮะ
ไทยเนี่ยจะถูกมาเลแซงในสองสามปีเนี่ยนะครับ อืม
แล้วก็อีก สี่ห้า ปีก็จะถูกฟิลิปปินส์แซงและอีก เจ็ด ปีจะถูกเวียดนามแซง
คือถ้าเราปรับเร็วที่สุดให้ประเทศให้ความมั่นใจของต่างประเทศกลับมาเร็วที่สุดเนี่ย
ผมว่ามันก็จะทำให้แก้ปัญหาได้เร็วที่สุด
จะได้เม็ดเงินจากการลงทุนเข้ามา ใช่ครับ
เราต้องพึ่งอย่างนั้นนะครับ จริงๆต้องต้องเรียนว่า
ใช่ครับคือมันคือมันกลไกมันก็ไปได้แต่มันไปได้ไม่สุดนะฮะคืออย่าไปอย่าทุกเราจะพึ่งท่องเที่ยวเง
มันก็มันก็โตตามมันเองอยู่ การส่งออกเนี่ยก็บังเอิญเศรษฐกิจ อ่ามันโตตามมันเองอยู่แล้ว
ฝีมือรัฐบาลโอ้ยทำส่งออกดีทำท่องเที่ยวดีทำไมคุณเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการทั้งสองกระทรวงเลย ใช่ไหมฮะ อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันมันโตด้วยตัวมันเอง แต่ว่า ไอ้การลงทุนต่างประเทศที่มันหายไปเนี่ยมันจะส่งผล
เหลืออย่างเดียวเท่านั้นการลงทุนต่างประเทศทำยังไงให้เขาเข้ามาเร็ว ครับผม
ครับผม รัฐบาลที่มาจากมีการเลือกตั้งแต่รัฐบาลสืบทอดอำนาจก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไง
จริงครับจะเป็นปัญหาถามส่วนใหญ่ๆเขาก็ยังรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันความมั่นใจมันก็จะหาย
เพราะอย่างนี้ครับเขามองอย่างนี้ ว่าการการขออนุญาตอธิบายนะครับ ผมไม่ได้ไป โจมตีนะ อืม อ่าอ่า
ก็มองว่าถ้ามันเป็นการสืบทอดหรือเป็นอะไรก็ตามที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
เขามองว่ามันอยู่ไม่รู้มันจะมันจะมีปัญหาเมื่อไหร่ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่
ความไม่แน่นอนมันจะมีใช่ ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นระบบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งมาอืม
มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือมันจะยุบสภามันเลือกตั้งใหม่
มันก็อยู่ในกรอบของการดำเนินการ
บ้านเมืองวุ่นวายหน่อยแต่ว่ามีหลักประกัน ใช่
ใช่มันจะมีระบบที่แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันไปยาก
แต่ถ้าเกิดมาจากการ ในทิศทางที่ไม่มาจากประชาธิปไตยหรือการสืบทอด
เขาก็กลัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามประชาชนเกิดไม่พอใจ
เกิดมีปัญหาขึ้นมา turbulence มันอาจจะเกิดขึ้น
ในมุมมองต่างประเทศนะครับ ผมไม่ได้พูดเองนะเขาก็มองอย่างนั้นมองครับครับ
มันก็จะมีจุดหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและจะจะเป็นปัญหาได้ ครับ ครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือคุณพิชัยนริปตภัณฑ์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับ
มาเป็นแขกเชิญของขีดเส้นใต้วันอาทิตย์